เส้นทางชีวิตของคนสู้ชีวิตคนหนึ่งก็คือคุณยายอ้อย
คุณยายอ้อยเนี่ยเป็นแม่ค้าขายขนมเบื้องโบราณนะ

เพื่อที่จะขายของดูแลคุณแม่ที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์ด้วยนะคะ
เรื่องราวของคุณยายอ้อยจะเป็นยังไงติดตามกันเลยกับช่วง

มันเกิดจากป้าเป็นโรคลมชัก
แล้วเราไปยืนซื้อของปลาต้องโกน้ำเต้าหู้ตอนเช้ามาทาน
แล้วทีนี้เกิดไม่สบายมือไปจุ่มในกระทะน้ำ
น

ก็เป็นตั้งแต่นั้นมาตอนอายุ สี่สิบ
ตั้งแต่นั้นมาก็ต้องตัดนิ้วส่งโรงพยาบาลราชวิถี

ข้างนี้ต้องเอาเนื้อตรงนี้
ตรงง่ามขาเนี่ยมาแปะ

เราก็เลยแบบไม่อยากอยู่แล้ว

จะทำมาหากินอะไรได้ต่อไปเนี่ย
ชีวิตเคยมีครบสิบนิ้วแล้วมันไม่ครบอะ

แม่ผมถ้าตายไปแม่จะอยู่กับใคร

เขาพูดขึ้นมาอย่างนี้เราก็ต้องอยู่
ก็ต้องกลับมาสู้ชีวิตมันต้องสู้

เริ่มฝึกทำขนมนี่กับแม่ข้างนี้
ละเลงได้แล้วแม่เออดีว่ะละเลงได้แล้ว

อะไรมันไม่มันไม่ยากเกินความสามารถของตัวเองหรอก
คำคำก็พอแล้วเดี๋ยวจะได้กินยาลุกขึ้นมากินก่อนสองคำ

แล้วแกเป็นโรคไตด้วยโรคกระดูกด้วยหลายอย่าง

ก็คือคุณยายก็ต้องเป็นคนขายเอง
ขายเองทำเองแล้วเราไม่ทำแล้วใครจะทำ
เพราะเราก็เรียนรู้จากแกมาทุกอย่าง
อย่างหน้ากุ้งเราก็ทำสองสามวันทำทีทำทุกวันก็เหนื่อยไม่ไหว

หาข้าวให้แกกินเสร็จหายาให้แกกินเสร็จ

อาบน้ำอาบท่าทาครีมแก้คันผิวหนังแห้ง

แกทำกับเรายังไงก็ทำกับแกเหมือนเดิม
ขายดีมากเลยขายวันแรกก็ดี
คนกินกันอร่อยคนก็บอกต่อกัน

คนนู้นมาถึงสั่งก่อนแล้วค่อยไปกินข้าว

บางคนถ้าโทรมาสั่งแล้วเดี๋ยวเลี้ยวรถมาเอาอย่างเงี้ย

เจ้าของบ้านเขาบอกหาที่ขายใหม่แล้วนะ

อ้าว เราก็เคว้งสิคราวนี้

ก็จนทั้งใกล้บ้านเราบริษัทนี้

เนี่ยออกไปก็ขายถึงหกโมงเย็นขายทุกวัน
แล้วคุณยายขายราคาอะไรยังไงเท่าไหร่บ้างครับ ก็สิบ

เราหนักเครื่องเน้นเครื่องแป้งก็
กรอบอร่อยใช่ไหม วันหนึ่งขายหมดไหมครับ
หมดมั่งไม่หมดมั่งอย่างเมื่อคืนเนี่ยไม่หมด
แป้งก็เหลือก็ทิ้งไปมันไม่แน่นอนอะค้าขายพูดยาก
เราก็ต้องทำใจค้าขายดีบ้างไม่ดีบ้าง
เราก็ขายต่อไปสักวันหนึ่งมันก็คงเป็นของเรา

ได้ขายของได้มีเงินแล้วก็มีมีแม่อยู่อย่างนี้

เดี๋ยวบางทีแกอารมณ์ดีก็เราก็ดี
ก็คนเราชีวิตก็คือการต่อสู้

เพื่อให้ได้มาทำด้วยเหงื่อ
มันจะอยู่ทน เงินจะออกจากเหงื่อเนี่ยมันอยู่ทนที่สุด
น้ำพักน้ำแรงมันอยู่ทนดีกว่าหวังการพนัน
โอ้โหปรบมือให้กับคุณยายอ้อยเลยนะคะ
ต้องบอกว่าคุณยายเนี่ยหัวใจแข็งแกร่งแข็งแรงมาก
ย่อท้อต่อทุกอุปสรรคถึงแม้ว่าร่างกายจะพิการก็ตาม
สำหรับใครที่ดูอยู่แล้วอยากส่งกำลังใจให้กับคุณยายอ้อยนะคะ

คุณยายขายอยู่ข้างโรงเรียนฤทธิไกรศึกษาเขตลาดพร้าวกรุงเทพ
นะคะขายตั้งแต่สิบเอ็ดโมงไปจนถึงหกโมงเย็นเลยนะคะ
ใครจะไปยังไงโทรสอบถามคุณยายกันก่อนได้ถ้าไม่มั่นใจนะคะ

อุดหนุนคุณยายกันเยอะนะคะสู้นะคะคุณยาย